คุณผู้ชมไปต่อที่อ่างทองเขาบอกว่ามีเตียงอาถรรพ์ตามคำร่ำลือ
อยู่ที่วัดถนนเขาบอกว่าถ้าใครขึ้นไปนั่งเตียงนี้
คุณจะมีอันเป็นไปทุกรายไป

เป็นเตียงไม้ทาด้วยสีทองฉลุอะไรแบบนี้แหละครับ
หน้าตาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเตียงอาถรรพ์
เป็นเตียงหลังนี้ขนาดกว้างหนึ่งเมตรสิบเซน
ยาวสองเมตรสามสิบเซนแล้วก็สูงหนึ่งเมตร

ในวัดถนนอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
แล้วเชื่อกันว่าเป็นเตียงโบราณ
มีป้ายคำเตือนติดไว้ห้ามไปนั่งบนเตียงโดยเด็ดขาด
นะครับนายโอภาษแช่มชื่นกรรมการวัดอายุหกสิบเก้าปีแล้วบอกว่า
ความเป็นมาเป็นไปของเตียงนี้ไม่ปรากฏเลยว่าเป็นของใคร
ไม่มีใครทราบแต่รู้แค่ว่ามีมาอยู่นานมากแล้วที่วัดนี้
แล้วก็มีคนเล่าเรื่องสืบต่อกันมาว่า
อาจจะเป็นเตียงของพระอาจารย์ทองอยู่อดีตเจ้าอาวาส
ผู้แต่งเทศมหาชาติกันทานกัน
อาจเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้
แต่ไม่ปรากฏประวัติความเป็นมาเลยไม่มีใครทราบเลยนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยนะมีชาวบ้านขึ้นไปนั่งเล่น
มันก็เตียงธรรมดามันก็สวยดีไม่ใช่ของพระ
ชาวบ้านก็ขึ้นไปนั่งเนอะด้วยความอยากรู้อยากลอง
ทุกคนที่ไปนั่งมีอันเป็นไปทุกคน
ทั้งป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยปวดท้องรุนแรง
บางคนถึงขั้นกับตายก็มีทำให้ชาวบ้านกลัวเลย
เอาเตียงนี้ไปทิ้งไว้หลังวัดหลายปีครับ
แต่ว่ามันสวยมันมีคุณค่าทางประวัตินะคุณผู้ชม
ต่อมาพระครูสุวรรณนวกิจนะฮะเจ้าอาวาสคนปัจจุบัน
รณะซ่อมแซมขึ้นมาแล้วก็เอากลับขึ้นมาบนวัดไปตั้งไว้
สาราการประเรียนทำตู้กระจกครอบเอาไว้ให้คนไปดู
เพื่อเอาไว้ให้ศึกษาแต่ไม่ให้ใครขึ้นไปนั่ง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปตามที่เขาเล่าขานกันมานะครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ชาวปราจีนกบินบุรีบอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค ครับ

พอได้เลขเสร็จปุ๊บไปซื้อลอตเตอรี่
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลถูกกันติดหลายงวดแล้วค่ะ
บางคนปิดหนี้ปิดสินไปได้หลายรายเลยนะคะ
แต่คุณคะมันมีเรื่องเหลือเชื่อเพราะเมื่อวานนี้เลิกงามยามดี
เขามีกำหนดขึ้นสารตะเคียนสองสี่พี่น้อง
เจ้าแม่ตะเคียนกำไรเงินกำไรทอง
ปรากฏว่ามันมีจังหวะหนึ่งผู้หญิงที่เข้าทำพิธีด้วยนะ
มีอาการเหมือนเจ้าแม่ไปประทับทรง
อยากให้ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ

พิธีขึ้นสารตะเคียนสองพี่น้อง
แต่ดูเหมือนว่าเธอเหมือนองค์ลงนะ
เหมือนเจ้าแม่ตะเคียนประทับร่างของเธอ

เมื่อวานเป็นเริกงามยามดีค่ะ

เชิญเทพบนฟ้านะมาเป็นพยาน

พิธีขึ้นศาลใหม่ต้นตะเคียนคู่ที่บ้านวังห้างหมู่สอง
ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ต้องบอกว่าคุณดูนะประชาชน
จากทั่วทุกสารทิศค่ะ
หลั่งไหลมามาเปิดบ้าน

เจ้าแม่กำไรเงินกำไรทองเจ้าคะ

ต้องบอกว่าตอนแรกที่นำเสนอข่าวไปเนี่ยไม่มีคนเลย
ยังไม่มีคนไปแต่พอมีคนไปแล้วเขาถูก
พอรู้ข่าวไปกันใหญ่เลย ใช่
เกิดพลังศรัทธาเกิดพลังของความเชื่อไง

มีพรามทำพิธีเชิญแม่ตะเคียนขึ้นไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ
ขณะทำพิธีจู่มีหญิงสาวยกมือหลับตาและพูดอะไรบางอย่าง
มีอาการเหมือนกับถูกเจ้าแม่ประทับร่าง

ทันทีที่เกิดอาการแบบนี้ขึ้น
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ใช่ เอาคุณพี่เสื้อชมพูนี่ใช่ไหม
ทันทีที่คุณพี่เกิดอาการแบบนี้ขึ้นทุกคนก็ไม่พลาดที่จะตีเป็นเลขเด็ด
หลังจากที่พรามทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะคะที่ขันนมลก็เอาด้วย
ขันน้ำมนต์มีเลขปรากฏขึ้นมาชาวบ้านไปส่องดูกันใหญ่เลยนะคะ
ฮือฮาที่สุดคือตอนจุดประทัดจุดถวายเจ้าแม่
จำนวนสี่พันนัดมีเลขที่หางประทัด

เป็นเลขอะไรอะคุณทัศนัย คุณอริยา ซ้อนกันอยู่เนี่ย
ผมเห็นแล้ว ตรงใจผมมากเลย คุณเห็นไหม
จริงเหรอ เออเป็นเลขไทยด้วยเนี่ยมีทั้งไทยและอาราบิกซ้อนกัน
ใช่คุณผู้ชมดูเอานะคะณตอนนี้ณวินาทีนี้รสลินยังไม่เห็น
แต่ดูเอาตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
ว่ากันอีกทีสิบหกธันวาคมนี้แต่ที่ไม่ต้องตีเป็นตัวเลขเลย
ก็คือเลขหางประทัด หางประทัดอยู่ไหนเจ้าคะ หางประทัดมีไหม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

แล้วพอเราไม่ได้บอกตัวเลขพอมันเป็นขันน้ำมนต์เป็นพวก ตีเองใช่ไหม
ว่าใครเห็นเป็นอะไรมาแบ่งปันโชค

เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเดี๋ยวพาไปดูที่นี่หน่อยค่ะ
กรุแตกที่สุพรรณบุรีอ้าวไล่เรียงกันไปค่ะ
กรุพระขุนแผนถูกพบแล้วฝังอยู่ที่มุมฐานเจดีโบราณ
อายุหลายร้อยปีนะคะในวัดเถนพายหลวงพ่อสีชมพู
ที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
วัดเนี่ยเขาจ้างช่างให้มาขุดทำท่อระบายน้ำรอบฐานเจดี
เพราะว่าช่วงหน้าฝนไงฝนมันตกลงมาแล้วน้ำขังเจดีก็เลยซุด
พอช่างขุดไปคุณผู้ชมดูสิเนี่ยขุดไปสักประมาณห้าสิบเซนเท่านั้นแหละค่ะ
เจอเป็นหายโบราณสองหายที่มุมฐานเจดีค่ะแล้วด้านในนะในไหเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งพระเครื่องเนื้อดินเผาพิมพ์ขุนแผนทั้งพิมพ์ทรงพลใหญ่ทรงพลเล็ก
พลายเดี่ยวพลายคู่คือดูสิเอามาใส่พานแบบนี้
มีทั้งหมดประมาณสามร้อยองค์ก็ต้องล้างคราบดินนะคะ
แล้วก็เก็บเอาไว้ในกุฏิเจ้าอาวาส
ตามประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เสด็จไปทำยุทธหัสถีที่ดอนเจดี
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดนี้ไงคะวัดเถนพลาย
ก็หมายถึงช้างของขุนศึกผู้ใหญ่
สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างพระขุนแผน
เพื่อมอบเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับนายทหาร
แล้วก็นำส่วนหนึ่งมาบรรจุเอาไว้ที่เจดีวัดเถนพลาย
จนมีการขุดพบแบบนี้ประมาณสามร้อยกว่าองค์เลยนะคะ เยอะมากเลยนะฮะ
พาลงใต้กันหน่อยครับนะฮะไปที่วัดเสื้อเมืองนะฮะตำบลม่วงงามอำเภอสิงหนครสงขรา
ทางวัดก็ได้บุรณะพระศิลาเลื่อนหรือว่าพระนอนแล้วก็พระศิลาลอย
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองหลายชั่วอายุคน
หลังจากได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรแล้วเนี่ยก็ตกลงกันนะฮะว่า
จะมีการบุรณะพระศิลาเลื่อนกับพระศิลาเลื่อนหรือว่าพระนอนก่อน
จากนั้นเนี่ยทั้งพระลูกวัดกับชาวบ้านก็ต่างฝันว่า
พระนอนมีเสียงเดิมอยู่ภายในอีกหนึ่งเสียนนะ
วันที่เริ่มบุรณะก็มีชาวบ้านนับร้อยคนไปเฝ้าดูว่า
จริงแล้วข้างในมีจริงหรือเปล่า ค่ะ
พบว่าในเสียนองค์พระนอนที่ยาวสิบห้าเมตร
มีเสียงพระสีขาวอยู่ข้างในจริงคุณผู้ชม
มีเสียนนี้ขนาดเส้นรอบวงหกสิบห้าเซนสูงสี่สิบเซน
ชาวบ้านก็เลยมาปิดทองเสียงพระกันไม่ขาดสายเลย
มีเสียงเก่าแล้วก็เสียงใหม่ครอบอยู่นะครับ
สำหรับวัดเสื้อเมืองเป็นวัดเก่าแก่อายุสามร้อยหกสิบสองปีครับ
มีพระศิลาเลื่อนกับพระศิลาลอยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านมาตลอด
ชาวบ้านก็เอาอายุวัดนี่แหละนะสามร้อยหกสิบสองปี
เผื่อจะมีโชคดีเพราะว่าไปเจอเสียงพระท่านอยู่ข้างในนะครับ

พาไปดูกรุพระนางพญา ต้นตำรับเนี่ย

วัดแห่งนี้แหละค่ะวัดราชบูรณะคือสมเด็จพระนางพญาเนี่ยเป็นพระเบญจภาคี
พระที่คนนิยมกันเป็นพระหายากคนเนี่ยเลื่อมใสศรัทธานะคุณผู้ชม
ฉันแอบอวดนิดนึงได้ไหมดิฉันก็แขวนนะ

เนี่ยเมื่อวานนี้มีพิธีบวงสวงเททองหล่อพระนางพญาองค์ใหม่
ขนาดหน้าตักแปดเมตรเอาช้านะเดี๋ยวโดนต่อว่า
ขนาดหน้าตักแปดเมตรสูงสิบสองเมตรฐานกว้างสี่เมตร
คุณทัศนัยคุณจัดให้ด้วยนะ โดยมีพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เป็น เจ้าอาวาสวัดพระราชบูรณะ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระภาวนาจารย์นั่งปรกแปดรูป
พระสมณะเจริญพระพุทธมนต์อีกสิบเอ็ดรูปมาหลายเลขแล้วค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมสมเด็จพระนางพญาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเบนจภาคีที่ล้ำค่า
อดีตมีเพียงองค์เล็กใช่ไหมหลายคนครอบครองบูชาเอามาขึ้นคอ
แต่พระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เนี่ยท่านเนี่ยคิดสร้างนางพระยาองค์ใหญ่
เพราะอยากให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปโดยเฉพาะชาวพี่น้อง
ชาวพิศนุโลกเนี่ยมากราบไหว้บูชาก็เลยนำไปตั้งที่เชิงสะพานนเรศวร
ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของชาวเมืองพิษณุโลกเมืองสองแควด้วยนะ อืมอ่า
คุณผู้ชมคะทีนี้เรายังพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
เมื่อคืนนะตอนประมาณเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที
ซึ่งเป็นเกจิดังนะคะของที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านได้ละสังขารแล้วนะคะ
สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี สอง เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน เจ็ดสิบห้า พรรษาค่ะ
แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เคลื่อนสังขารจากโรงพยาบาลจอมทอง
มายังพระอารามวรวิหาร
แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีถวายน้ำสงสรีระสังขารที่มหาศาลาหทัยนเรศ
ในช่วงสี่โมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะคะ
หลวงปู่ทองเนี่ยท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ท่านบรรพชาเป็นสามเณรในปี สองพัน
แล้วก็อุปสมบทในปี สองพัน
ส่วนฉายาสิริมังคโลก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์พระพรหมมงคล
เมื่อวันที่สองธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ

วัดศรีนวรัฐนะฮะตำบลบ้านกลางอำเภอสรรปะตองครับ

นำผ้าโพกศีรษะในชุดล้านนามาพันคอไว้
แบบนี้นะจนชาวบ้านต่างคิดว่า
เจ้าแม่ศรีสุวรรณกับเจ้าแม่ศรีสุดาเขาทนหนาวไม่ไหวหรือเปล่า
ก็เลยเอามีเอาผ้าไปพันคอแบบนี้นะฮะพระครูถาวรนพรัตน์เจ้าอาวาสก็พยายามหาคนมาแต่งตัวให้กับเจ้าแม่ใหม่แล้วครับ
แต่ว่าไม่มีใครกล้ารับงานเลยเพราะรู้ดีว่าเจ้าแม่ทั้งสี่เนี่ยเฮียนมากๆไม่มีใครกล้าแตะต้องนะครับ
ปรากฏตัวมาที่วัดบอกว่าอะ
เมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่อำเภอเชียงดาว
ซึ่งห่างจากวัดไปประมาณหนึ่งร้อยกิโล
ฉันเห็นเจ้าแม่ศรีสุดามาหาพร้อมกับบอกว่า

ฉันต้องการเอาผ้าโพกหัวเอาออกมาพันคอให้หน่อยได้ไหม
แล้วก็พันให้กับเจ้าแม่ศรีสุวรรณด้วยพร้อมกับขอให้รีบมาเปลี่ยนชุดให้สวยกัน
พร้อมทั้งสี่แล้วก็ให้หายหนาวกันได้ด้วยไหม
อะไรอย่างนี้นะฮะนิมิตเขาเห็นอย่างนั้นนะครับ

เอาผ้าลงมาพันคอเอาสบายมาห่มแบบนี้นะฮะ
กรยากรพร้อมกับผู้เท่าผู้แก่ของหมู่บ้าน

จุดเทียนบนบาดน้ำมนต์ขอโชคลาภด้วย
โดยใช้เวลาการเปลี่ยนชุดให้กับเจ้าแม่สักหนึ่งชั่วโมง
เขาบอกว่าโอ๊ยสีหน้าสีตาเจ้าแม่ยิ้มพึงพอใจ

ขีดลงมาเนี่ยเลขอะไรก็ไม่ทราบ

แต่เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของคุณผู้ชมแน่นอน

ใช่แล้วก็มีก้านลงมาแบบนี้ด้วย
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะครับ ค่ะ ค่ะ ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมไปดูที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ไปวัดนี้ฉันโดนต่อว่าตายเลย บางคนเนี่ยคุณผู้ชมบางคนบอกว่านอนไม่หลับนะเพราะวัดนี้เนี่ยคุณผู้ชม
เป็นที่เลื่อมใสสัทธาแล้วหลายคนไปขอนะ
ไม่ใช่เฉพาะขอตัวเลขขอเรื่องของงาน
ขอเรื่องของการขายที่ขายคอนโดได้หมดเลยค่ะ

ชื่อว่าคุณทิติมาบุญเที่ยง
มีอาชีพขายไก่ย่างถูกเผานะ

น้ำดื่มห้าสิบโหลข้าวสารยี่สิบถุง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบรังค่ะ

แก้บนเพราะอะไรเพราะพี่แกไปแลกธนบัตร๒๐

แล้วถูกเลขท้ายแปดหนึ่งกับเลขหน้าหกหนึ่ง
ได้เงินไปเหนาะร่วมแล้วสองแสนบาท

คือก่อนหน้านี้ขายยากขายเย็น

หลังจากที่ไปขอที่นี่แหละค่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

มีคนติดต่อตกลงซื้อขายกันแล้วจ้า
สรุปขายออกขายได้นะคะคอนโดแถวย่านอโศก

ว่าเขาเห็นเลขอะไรเขาก็ส่งมาบอก

เออซึ่งแต่ละคนก็จะมองไม่เหมือนกันใช่ไหม

ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะวันที่สิบหกธันวาคม
ย้ำอีกครั้งนะฮะใช้วิจารณญาณแล้วก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
แล้วแต่เราจะจินตนาการจะมองแบบไหน
ก็แล้วแต่เราเอามาให้ชมเป็นแค่สีสันบรรยากาศเท่านั้นเองนะครับ